เปิดปากกับภาคภูมิ
การใช้เงินใช้ทองนี่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่งจะได้

วันละร้อยวันละสองร้อย ไม่รู้จักเลยครับ แล้วคนในบ้านรู้จักกับกลุ่มพวกนี้บ้างไหมฮะ
พฤติกรรม ใช่ไหมดูเด็กซะ

เนี่ย เหมือนอำพราง เหมือนอำพรางนะครับ เหมือนจะอำพรางอ่า

ตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราตามความคืบหน้าและคุยกันเรื่องนี้หน่อยเรื่องของน้องฟลุ๊กนะฮะเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี ท่านคงตามข่าวกันมาวันสองวันแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายๆวันศุกร์ที่ผ่านมา แถวร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่นนทบุรีนะฮะ คือฟลุกเนี่ย
ถูกคนเนี่ยมาใช้ปืนจี้ออกไปนะครับแล้วก็เอาตัวไปหายไปเลยไปเจออีกทีนึงเนี่ย
นอนเจ็บสลบสลายไม่รู้เรื่องรู้ราวแถวมอเตอร์เวย์ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
สรุปเนื้อหาใจความก็คือฟลุ๊กไปรับจ้างเปิดบัญชีม้า ให้กับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
เพื่อที่เว็บนี้จะได้เอาบัญชีไปใช้ในการใช้จ่ายเงิน แต่ไอ้เงินที่เข้ามาประมาณ
แสนกว่าบาทเนี่ย พอฟลุ๊กเห็นแล้วมันเยอะฟลุ๊กก็เลยไปปิดบัญชีเล่มที่พวกนั้นได้ไปแล้วไป
เปิดบัญชีใหม่ แล้วก็เอาเงินออกมาใช้ พวกนั้นก็เลยตามมาแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
เรื่องนี้ฟังแล้วน่ากลัวน่าตกใจครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะถ้าท่านได้ฟังข้อมูลที่เดี๋ยว
จะได้คุยกันเนี่ย โอ้โห คืออย่างฟลุ๊กนี่เขาบอกถือว่าโชคดีนะ ที่ไม่ตายนะบางคนอาจ
จะมีตายไปแล้วก็ได้แล้วไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ความคืบหน้าเป็นยังไง
อุทาหรณ์เตือนใจคงต้องคุยกัน วันนี้แขกรับเชิญสองท่านนะครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านหนึ่งคือคุณตาของฟลุ๊กนะฮะคุณตาบุญเลิศ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ขึ้นแล้วล่ะครับ ทานข้าวได้พูดคุยได้ แล้วก็ผมก็สอบถามอาการเป็นตอนนี้เป็นยังไงเขาบอกว่ามึนหัวอยู่ ครับยังมีอาการมึนหัวสลึมสลืออยู่ ครับ มึนหัว หนักๆของฟลุกเนี่ยเขาโดนอะไรฮะ
โดนซ้อม โดนเอาปืนตีหัว ครับอ่าปืนตีหัวแล้วก็ทุบท้ายทอย เอาปืนตีหัวหลัง
ทุบไทยทอย ตอนระหว่างที่เอา ขึ้นรถ Fortuner ใช่ครับ ตอนระหว่างที่ ขึ้นรถ Fortuner
ไป น่าจะเป็นอะไรตลาดไทยรังสิตอะ ครับหลังจากออกจากร้าน ช่างน็อตเนี่ยนะ ครับ อ่า
เขาบอกไปตลาดไทยก่อนอืมไปตลาดไทยสักกี่โมงประมาณสักโพเพ
เย็นเย็นนะครับยังไม่มืดว่างั้น เออหลังจากนั้นเขาทำอะไรบ้าง
อ่าน้องเขาก็บอกว่าเขาเอายากอกใส่เหล้า
ผสมเหล้าอะยาอะไรก็ไม่รู้นะเขาเขาบอกว่าเป็นยาพิษอะ น่าน่าจะเป็นยาอะไร
พี่เอกพบ ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ทางคุณหมอเนี่ย
ที่โรงพยาบาลราชกระบังกำลังส่งไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เรื่องนี้ทำการตรวจอยู่เพราะว่าน้องได้กินเข้าไปแล้ว
มีอาการสะลึมสะลืออยู่สามวันคือ เขากรอกพร้อมกับเหล้า สามวัน
ปกติเหล้าเนี่ยเรา เราตื่นมามันก็ดีขึ้น กินหมดขวดเลย
ขวดใหญ่เนี่ยขวดกลมเนี่ย ฟังจากฟลุ๊กบอกเป็นขวดกลมเลยนะ
เป็นขวดกลมเลยขวดใหญ่ เอายาผสมกับเหล้า ใช่ครับ
แล้วก็ให้กินเข้าไป ใช่ครับ กรอกทั้งขวด หลังจากนั้นก็ไม่รู้ตัวเลย
สลบไปจากนั้นเลยก็มารู้สึกตัวก็มาถึงโรงพยาบาลต้อง
ตั้งแต่เช้าแล้วแหละ ตอนเช้าอะมาฟื้นตัวคือรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลลาดกระบังนะครับ
ตอนที่มีคนไปเจอที่ถนนที่มอเตอร์เวย์เนี่ยคือฟลุ๊กบอก
ฟลุ๊กไม่รู้เรื่องเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็คือ โรงพยาบาลอยู่ห้องไอซียู
ครับ ครับน่ากลัวมากครับ คือฟังแล้วน่ากลัว
จุดเริ่มต้นความเป็นมาเนี่ยก็คือที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ที่นนทบุรีเมื่อบ่ายวันศุกร์ ครับเหมือนในภาพในกล้องวงจรปิดที่
เราดูตามข่าว มีคนมาหกคน มาถึงร้านแล้วก็เอาปืนเนี่ย ครับครับ
ชี้ที่เอวฟลุ๊กแล้วก็พาเดินไปครับทีแรกทำทีเหมือนมาดูมอเตอร์ไซค์ก่อน
ครับ แต่มียิงกันด้วยคนหนึ่ง ยิงกันเอง ยิงกันเองใช่ครับ
ไม่รู้ตกอกตกใจอะไรเสื้อฟ้าเนี่ยถูกเพื่อนยิงเข้าไป
ตอนที่เพื่อนยิงปืนยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนที่จะกลับไปครับแล้วเหมือนกับเพื่อนเสื้อฟ้าก็
ตกใจอะไรเพื่อนคิดว่าจะชักปืนมายิงแล้วไม่รู้จำกันผิดจำดูเอาเป็นว่า
คนนี้ชื่อสุรชัยเจ็บไปนี่ฟลุ๊กนะฮะที่ถูกเอาปืนจี้ไป คือตรงนี้เนี่ย
เพื่อนของฟลุ๊กบอกว่าฟลุ๊กประกาศขายมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วก็เขาทำทีมาขอดูมอเตอร์ไซค์ครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันยังไงฮะ
คุณเอกพบที่ที่คุณตาเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องราวมันเป็นยังไง
เรื่องราวของฟลุ๊กแล้วก็ถูกแก๊งนี้เนี่ยเอาปืนจี้ไปแล้วก็ไปทำร้ายเนี่ย สำหรับเคสนี้นะครับผมได้รับแจ้งจากจริงๆพี่ๆสื่อมวล
ชนเป็นคนประสานเข้ามาตั้งแต่วันเสาร์นะครับบอกว่าพี่เอกมันมีเคสนี้นะผมมาสัมภาษณ์คุณตาแล้วคุณตาอยากให้พี่เอกเข้ามาช่วยเหลือหน่อย เพราะว่าเกรงว่าหนึ่ง ด้านคดีเนี่ย จะไม่คืบหน้าสองคุณตาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ครับ
กูเขาจะมาอุ้มตัวคุณตากับคุณยายไปด้วยนะครับ
แล้ววันอาทิตย์เนี่ยคุณตาก็เลยเดินทางมาพบผม
ผมก็มีโอกาสได้ได้สอบถามคุณตาถึงถึงสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
คุณตาก็เล่าให้ฟังว่าหลานเนี่ยมีพฤติกรรมผิดสังเกตประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุช่วงสัปดาห์ช่วงเกิดเหตุสิใช่ไหม ใช่ครับ
เพราะมันเกิดวันศุกร์ ใช่ครับคือมีสตังค์เนี่ย
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองถึงสองคัน
ซึ่งสองคันนี้ราคาก็ร่วมร่วมแสนบาทโอ้โห ร่วมร่วมแสนบาท
คุณตาก็เลยไปคาดคันถามหลานว่าไปเอาเงินมายังไง
คือตาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็เลยไปคาดคั้นถามหลานว่า ครับ
เอาเงินมาจากไหนไปซื้อเนี่ยหลานก็บอกว่าเขาเล่นเว็บพนัน
เล่นสล็อตในโทรศัพท์มือถือ เล่นพนันออนไลน์เล่นสล็อต
ถูกต้องแล้วทีนี้สล็อตมันแตก ก็เลยได้เงินรางวัลออกมา อืม
ก็ถึงได้เอาเงินนี้ไปซื้อ ซึ่งตาเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันสล็อตแตก
สล็อตเติร์กเป็นยังไงเพราะไม่เคยเล่น เพราะผมก็ไม่เคยเล่น
สล็อตคืออะไรก็ยังไม่รู้ ครับ หลานชายอายุสิบหก
ทำไมมีเงินแบบไปซื้อรถจักรยานยนต์สองคันเป็นแสน ครับ
บอกเล่นสล็อตเล่นพนันออนไลน์ได้ แล้วยังไงต่อ ใช่ครับ
ทีนี้พอเอ่อคุณตาก็มาเล่าให้ฟังพอจากนั้นเนี่ย
รู้สึกว่าคืนวันศุกร์มั้งครับที่เจ้าที่ตำรวจมาพบ ครับ ครับ
คือเขาถูก คือคืนวันนั้นแหละวันที่สิบหกนั่นแหละ เหตุการณ์เนี่ ย อ่า
เกิดขึ้นบ่ายวันศุกร์ ที่สิบหก ใช่ครับบ่ายวันที่สิบหก
กลางคืนเจ้าที่ตำรวจก็มาหาคุณตาที่บ้านเลย เอ่อ ครับ
ได้เป็นชุดสืบสวนของจังหวัดนนทบุรีนะครับ
พบคุณตาแล้วบอกว่าตารู้ไหมตอนนี้หลานเนี่ย
ถูกอุ้มเอาตัวไปนะตาก็ตกใจ ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่เจอที่
อุ้มเอาตัวไปนะสาเหตุเกิดจากไปติดหนี้เว็บพนันเขา
อืมเว็บพนันเขาเลยมาอุ้มมาทวงหนี้ครับนะครับคุณตาก็เลยถามว่า
เอาแล้วผมต้องทำยังไงผมต้องเดินทางไปแจ้งความไหม
ทีนี้ผมว่าการสื่อสารคงคาดเคลื่อนกันพี่ตำรวจก็บอกว่า
ไม่ต้องไปแจ้งความตอนนี้ตำรวจรู้เรื่องแล้วเดี๋ยว
ตำรวจจะไปตามเรื่องให้เองคุณตาก็แปลกใจเอ้าแล้ว
ผมไม่แจ้งความแล้วคดีมันจะเดินยังไงอ่าก็เลยมาติดต่อที่ผมว่าเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แล้วก็เอ่อผมมองว่าท้องที่เนี่ย
อุ้มไปจากนนทบุรี ใช่ไหมครับแล้วจุดที่พบร่างของน้อง ครับ
เขาถูกเอามาทิ้งเนี่ยอยู่แถวแถวลาดกระบัง ซึ่งมันก็มีท้องที่ครับ
สองท้องที่แล้วแล้วไหนจะจุดที่เอาไปซ้อมเนี่ยวันนั้นน่ะ
วันอาทิตย์ยังไม่รู้ว่าซ้อมตรงไหนใช่ไหมครับก็เลยบอกคุณตาว่า
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปแจ้งที่กองปราบก่อนก็ได้
เผื่อว่ามันสะดวกในการสืบสวนสอบสวนนะครับเราก็เลยไปแจ้งที่กองปราบไว้
ทีนี้พนักงานสอบส่วนที่กองปราบเนี่ยก็ได้ประสานมาทาง
พนักงานสอบสวนที่สพปะเก็ตถึงให้ได้ทราบว่าอ๋อ
ทางปากเกร็ดเนี่ยเขาก็ดำเนินการไปเยอะแล้วนะครับ
ณวันอาทิตย์เนี่ยมีการออกหมายจับผู้ต้องหาหนึ่งคนไปแล้ว
นะครับก็คือคนที่ยิงแล้วก็ คนที่เอาปืนไปจี้เลย
ที่เอาปืนไปยิงนะครับอันนั้นออกหมายจับตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
ที่จี้เอวฟุกแล้วก็ยิงเพื่อนตัวเอง คนนี้ถูกออกหมายจับแล้วใช่ครับ
หมายจับแล้วแล้วก็ทราบว่าณวันนี้ขณะเนี้ยทางเจ้าที่ตำรวจ
ของนนทบุรีโดยเฉพาะสภ.ปากเกร็ดเนี่ยมีการออกหมายจับไปแล้ว
เจ็ดรายนะครับเจ็ดรายก็ประกอบไปด้วย คนที่มาในที่เกิดเหตุเนี่ยอืม
หกคนนะครับแล้วก็ผู้สั่งการหนึ่งคนทราบว่าเป็นผู้หญิง
ผู้สั่งการเหรอ เป็นผู้ หญิงด้วยเหรอ อ่าผู้สั่งการหนึ่งคนเขาว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
แต่ว่าผมเองอยากจะให้พี่เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
สอบให้ลึกไปกว่านั้นครับเพราะว่าทราบว่าเจ้าของเว็บที่เป็น
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อเฮียกอไก่ อ่าเฮียกอไก่ เฮียกอไก่
เป็นผู้กว้างขวางเป็นเป็นเว็บพนันใหญ่นะครับเว็บนี้
เหรอ อยู่ในไทยเนี่ยเหรอ เอาเว็บ ใช่ครับ ก็เลยคิด อ่าใช่ครับ
คือถ้าฟังจากภาพเนี่ยเว็บพนันใหญ่อะไรขนาดเนี้ย ครับ
ส่วนมากมันจะอยู่ต่างประเทศมีฐานบัญชาการอะไรอยู่แนว
ครับ ครับก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็มีการโยกย้ายกันชายแดนหรือเป็นของต่างประเทศ
เขาก็อยู่แถวแถวปฏิบัติการปฏิบัติการแถวนนทบุรีปทุมธานี
อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวต้อง อยู่แถวนี้นี่แหละ
ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนก่อนนะ อาจจะโยกย้ายไปแล้วหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องให้เจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบครับ คือถ้าฟังจากคุณเอกภพก็คือ
ออนไลน์ สล็อต สล็อตแตก แต่จริงๆแล้วถ้าดูไปเนื้อในจริงๆเลยเนี่ยที่พวกเนี้ย สล็อตแตก
บุกมาถึงร้านซ่อมจักรยานยนต์เอาปืนมาจี้แล้วเอาขึ้นรถแล้ว
ก็เอาไปซ้อมแล้วกรอกอะไรกินไม่รู้จนสลบสลายไปเลยเนี่ยความ
จริงเขากะให้สลบหรือกะตาย ถ้าใจผมผมคิดว่าอาจจะคิด
ว่าตายแล้วก็เลยเอาไปโยนทิ้งไว้ ใช่ คือกะว่ากะว่าตายด้วย ซ้ำ
คือจริงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าฝ่ายสืบสวนของจังหวัดนนทบุรี
หรือ สืบสวนของปากเกร็ดไม่กดดันเนี่ยครับ

ฟุกหายไปแล้ว ไปเกิดใหม่แล้วจริงๆ เหรอ

ผมคิดว่าต้องชื่นชมเจ้าที่ตำรวจ
สืบสวนนะครับโดยเฉพาะท่านภูมิกับ
นนทบุรีเอ่อปากเกร็ดแล้วก็ท่านผู้การนนทบุรีเนี่ย
จนเขายอมคืนร่างฟุกเอาง่าย
ไม่งั้นผมคิดว่าเส้นทางที่เขาจะเอาฟุ๊กไป
ก็คงออกไปตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว

ตำรวจคงบอกมึงต้องคืนเขามา ก็เลยเอาโยนทิ้งไว้ข้างทาง อืม
แต่ว่าจะเป็นจะตายยังไงไม่รู้
แต่จริงแล้วจุดจุดจริงของมันคือเรื่องของการเปิดบัญชีม้า

หลานบอกคุณตาอย่างนี้ใช่ไหม ก็

ไม่ได้บอกว่าไปเปิดบัญชีเขาไม่ได้บอกว่าไปเปิดบัญชี
แต่ว่าเขาบอกว่าผมถามว่าเอาเงินมาจากไหนมาซื้อรถเห็น
ซื้อรถใหม่ รถเก่าแหละแต่ว่ามันซื้อมาเท่าไหร่ ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกผมตอนนั้นเขาบอกว่าซื้อมาสามหมื่น
แล้วเอาเงินที่ไหนมาไปซื้อรถอะ
เขาบอกว่าเล่นสล็อตแตกว่าอย่างนั้น

ถึงได้รู้กันว่าว่าฟลุ๊กเขาไปเปิดบัญชีให้กับกลุ่มพวกนี้ด้วย

ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลจากเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ที่ที่เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาทำให้พวกเราได้รู้นะครับ อ่างั้นเดี๋ยว

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือผมว่าทุกคนต้องฟังไว้ด้วย
เฉพาะน้องหนูนะฮะเด็กวัยรุ่นเด็กเยาวชนทั้งหลายนะครับ
เรื่องการไปเปิดบัญชีเข้ามาจ้างให้เปิดบัญชีม้าเนี่ย

ภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุยกันต่อนะฮะ

เรื่องของฟลุ๊กเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีไปเปิดบัญชีม้าให้กับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
แล้วมันมีกรณีเกิดขึ้นถึงขั้นถูกอุ้มไปซ้อมเกือบตายเอานะฮะ
ล่าสุดความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เราคุยกับทางตำรวจก่อนแล้วกันนะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เห็นบอกเพิ่งประชุมกันเสร็จเลยเหรอครับท่าน
ประชุมเสร็จตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วก็ครับ

ครับท่านครับกรณีของฟลุ๊กเนี่ยฮะเด็กหนุ่มวัยสิบหกเนี่ย

เรื่องของคนลงคนร้ายหรือว่าแก๊งที่อุ้มเขาไปทำร้ายเนี่ย
เราตามได้กี่คนหรือว่าออกหมายจับกี่คนแล้วครับ
เมื่อเช้านี้ได้สัมภาษณ์ไปนะครับ

เก้าคนนะฮะ ครับออกหมายจับไปแล้วเจ็ดวันนี้กำลังจะไปออกหมายจับสอง แล้วก็ความคืบหน้าขณะนี้ก็ได้ตัวบางคนมาแล้วครับ ครับ
ได้ตัวบางคนแล้ว กำลังเริ่มดำเนินการ สอบปากคำ
ยังฮะ แต่บางคนเนี่ยก็คือในกลุ่มนี้นี่แหละ ยังครับ
ครับคนที่คดีเล็กน้อยเขาก็ไม่ได้หนีไปไกลอะไรยังไง
เรา รวบรวมพยานหลักฐานให้ได้หมายจับแล้ว
ขอหมายจับก็ก็เอาไปรวบตัวได้นะครับ ครับ
คนอย่างใช้อาวุธปืนเนี่ยคดีก็ค่อนข้างมากกว่าคนอื่นนิดนึง
คงจะไปตั้งหลักดูทางหนีทีไล่ในที่สุดก็
มามอบตัวสู้คดีนะครับ รู้กันรู้กันหมดอยู่แล้วครับ ครับ
ครับอย่างท่านท่านรองฮะอย่างในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเข้ามาที่ร้านเนี่ย
เห็นหกแสดงว่าอีกสามเนี่ยอยู่ที่รถหรือว่ายังไงฮะ
ครับอยู่ในรถอีก ครับ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งเก้าคนเนี่ย
เป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงหรือว่าเป็นระดับไหนฮะเป็นพวกที่เขาใช้ให้มา
ตามเงินทวงหนี้หรือเป็นตัวการใหญ่หรือเป็นขบวนการแบบไหนอะไรยังไงฮะ
ซึ่งตรงนั้นคงจะต้องพิสูจน์ทราบกันต่อไปนะ อยู่ในฐานะที่
ทวงเพื่อตัวเองก็ได้หรือเขาใช้มาก็ได้เราเรายังไม่สรุปตัวสุดท้ายนะครับ
ว่าไอ้เงินสามแสนกว่าเป็นเงินใครครับเป็นความรับผิดชอบของใคร
เขาถึงต้องมามาทวงกันก็ต้องต้องมาติดตามทวงถามครับ แสดงว่าณขณะนี้เนี่ย
คดีก็คือการเอาปืนมามาขู่มาจี้เข้าไปแล้วไปทำร้ายอันนี้
คดีนี้เป็นเป็นคดีหลักก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ค่อยไปขยายผลต่อ ใช่ครับ
ถูกต้องครับ แล้วอีกคนนึงเสื้อฟ้าฟ้าที่ว่าพวกเดียวกันเอง
ยิงกันเองตรงนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นฮะ เออ ผมว่าก็สันมันพูดไปมันเป็นการสันนิษฐานเท่านั้นเอง พวกเดียวกันจะยิงกันทำไม เออก็ทางคดีเขาอาจจับไปแล้วก็อาจจะบอกว่าทำปืนลั่นก็ได้ ครับ เออ ครับ
หรือเขาเจตนายิงว่ามันมึง over action กันไป ไม่จำเป็น มันมันมันต้องแยกเป็นอีกคดีหนึ่งไหมฮะท่าน
หรือว่ายังไง เอ่อมันก็อยู่รวมอยู่ในเนื้อเดียวกันนั่นแหละ นะครับอยู่ ครับ
อยู่ในจะใช้คำว่าไงเลขคดีของหกเลขคดีคนละเลขนะครับแยกเป็นคดีไปหน้าครับ ครับ
แล้วมันมันจะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลอะไรอยู่เบื้องหลัง
พนันออนไลน์ เว็บใหญ่ที่มาจ้างให้เขาเปิดบัญชีม้า
แล้วมันมีปัญหาของฟลุ๊กอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
ตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้ไหมฮะหรือว่าจะสาวไปไปถึงยังไงไหม
มันก็ต้องไปเดินกันต่อถามว่าตำรวจมีข้อมูลไหม
มีบ้างบางระดับไปถึงใครบ้างเนี่ยครับแต่ในหมู่ผู้สื่อข่าวเองก็คุยกันว่า
มันจะถึงไอ้เกี่ยวกับเรื่องตรงเรื่องปลาอะไรนั่นไหมเนี่ย
มันก็ต้องไปพิสูจน์กันมันต้องว่านะพยานหลักฐานไม่ใช่
พูดกันไปแล้วจะถึงคนโน้นคนนี้ใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไง
แสดงว่าที่ว่ารู้แล้วว่าทำกิจการนั้นกิจการนี้

สาวถึงแล้วมันเกี่ยวไหมล่ะครับใช่ป่ะมันก็ต้องมีพยานหลักฐานยันกันว่า
เป็นอะไรสืบเนื่องเกี่ยวเนื่องกันอะไรยังไงครับ
คือณขณะนี้ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรไปถึงตรงนั้นเขา
หลักฐานที่เราได้ขนาดเนี้ยครับส่วนใหญ่ก็เป็นหลักฐานที่
ในที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับจะเป็นวงจรปิด
ไม่ว่าจะเป็นคนน้องที่โดนอุ้มตัวไปไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่โดนยิง
หลักฐานมันก็วนอยู่ในนี้นะครับ ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าไปถึงใครอะไรยังไง
มันก็อยู่ในนี้ครับนะครับขอขอให้ตำรวจได้ทำงาน
เรื่องต้นเนี่ยมันต้องเร่งเอาตัวคนมาให้ได้ก่อนก่อน
เขาจะไป หลบหนีไปไกลมือพยานหลักฐานจะต้องถูกทำลายมากขึ้น
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องเร่งรัดตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ

ท่านครับอย่างอย่างฟลุ๊กเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
เขาจะมาอยู่บ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไร้กังวลไหมฮะเนี่ย
หรือจะยังไงดี
นะครับเอาเอาเอางี้นะครับครับ
ถามว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันก็แล้วแต่ใครจะ วางแผนในการทำงาน
อย่างหลังจากเรา เรารู้กันแล้วว่าฟลุ๊กถูกพาตัวไปเนี่ย
ไปทำอะไรมากกว่านี้คดีใหญ่ขึ้นนะเขาก็เขาก็ปล่อยตัวออกมานะครับ
ตำรวจกดดันครับตำรวจ คือไล่กดดัน
อยนะครับ ก็ไปแล้วสามคนดำเนินคดีไปแล้ว อืม

ที่เกี่ยวพันกับคนในคดีนี้นะครับแต่ไม่แต่ไม่เกี่ยวกับคดีนี้โดยตรงอันนั้นก็แยกดำเนินคดีไป
จับฟลุกไปตำรวจเราไล่กดดันตรงนู้นตรงนี้ก็เลยเขาก็เลยยอมปล่อยมาอย่างเงี้ยใช่ไหม ครับครับความคืบหน้านะขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ครับใช่ครับครับผมครับ
พลโนตรีพีรพงษ์วงสมานนะฮะ บอกว่าจับได้บางคนแล้ว ออกหมายจับเจ็ดคนจากเก้าคนที่อยู่ในเหตุ ครับ
ปกติแล้วเป็นยังไงฮะชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่
โดยปกติแล้วเขาก็เป็นคน
เนื่องจากเขาเป็นเด็กพิเศษเนอะ

ก็ไปโรงเรียนตั้งแต่ปฐมครูเขาก็
มันก็คือดื้อสนธรรมดาภาษาเด็กอะนะ
โตขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าเขายังกินยาอยู่เขาเพิ่งจะหยุดกินยาเมื่อเมื่อปีเดียวเนี่ยครับ
เขาบอกว่าเขาทำไมไม่กินยาเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
เขาก็เลยไม่กินยาแล้วก็เขาชอบไปสูงสิงกับพวก
เพื่อนที่คล้ายกับอยู่ใน ในอะไรใน นั้นเดียวกันน่ะ
ก็คือเขาเป็นคนเด็กสมาธิสั้นใช่ไหม
ก็คบกับพวกเด็ก คล้ายกันอะ
แบบว่าสมองไม่ปกติหรือว่าสมองต่ำประมาณนี้นะครับ
แล้วไปยังไงมายังไงไปเปิดบัญชีม้าให้เขาได้นะ
ก็คือเมื่อเช้านี้เห็นเขาเล่าว่า

เขาบอกว่าเขาจ้างจ้างจ้างเดือนละห้าร้อย

เดือนละห้าร้อยอยากมีเงินใช้เขาก็จ้างเปิดเดือนละห้าร้อย
เขาจะให้เงินใช้เดือนละห้าร้อยห้าร้อย นะครับ
พอทีนี้พอเดือนที่สามเขาไม่ให้
เขาบอกให้มาเดือนหรือสองเดือนนั่นแหละเมื่อเดือนที่สามเขามาให้
อาจารย์นี้ก็ไม่ได้รับเงินห้าร้อยก็เลยไป
ไม่รู้ว่ามีคนไปช่วยคิดหรือเปล่าผมก็ยัง

คือในมุมของคุณตาเนี่ยมองว่าหลานชายเป็นเด็กพิเศษ

น่าจะคิดเองได้ ว่าไปมีเงินเข้าบัญชีเยอะ
แล้วก็ไปเปลี่ยนสลับบัญชีอย่างนี้
แล้วผมไม่คิดว่าเขาไม่น่าจะคิดเองทำเองได้นะ

ยังครับตัวเนี้ยยังครับ
อ่าเวลาไปเปิดบัญชี
ม้าอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้เขาบอกเขาก็ยังไม่รู้จะทำยังไงต่อกับกับไอ้เงินที่เอามาพี่พี่เอกภพลองลองเล่าให้ฟังหน่อยไอ้ขั้นตอนมันเป็นยังไงพอที่คุณตาบอกว่า มีคนจ้างเปิดบัญชีจะให้เดือนละห้าร้อย

แล้วเขายังไงเขาไปเขาไปดูบัญชีเขาเองเหรอ

แพทเทิร์นที่ที่มันก็ทำกันทั่วๆไปเลยครับ ก่อนอันนี้ก็มีลักษณะแบบนี้ครับ ครับอืม
เจ้าของเว็บเนี่ยหรือคนจ้างเปิดบัญชีม้าเขาก็จะอ้างว่าเดี๋ยว
เปิดก็อาจจะให้ให้ห้าร้อยพันหนึ่งจ้างเปิด
ถูกต้องเอาไปแล้วก็ฟลุ๊กก็จะได้เดือนละห้าร้อย แล้วฟลุ๊กเขาไปมีแอปพลิเคชัน
แบงค์ ใน มือถือ อ่า อ่า ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย

อืมแสดงว่าอาจจะต้องมีคนแนะนำให้ฟุ๊กว่าถ้าอยากรู้ว่ามีเงินเท่า
แอปพลิเคชัน เพราะปกติบัญชีม้าพวกนี้มันมันต้องไม่อยากให้ เรา มันไม่ อยากให้รู้อยู่แล้ว
ลำพังฟุกเองเนี่ยอายุสิบหกเนี่ยคิดคิดไม่ได้หรอก
อาจจะต้องมีใครไปบอกให้เขาทำอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าอันตรายมากนะผมพูดตรงจริงๆนะครับ อืม
กรณีของฟุ๊กเนี่ยไม่มีใครโชคดีแบบฟุ๊กบ่อยนักนะครับอย่างที่ท่านรองผู้จัดการท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ครับ
ถ้าตำรวจไม่กดดันไปเนี่ยเผลอวันนี้ไม่ได้ฟุกคืน
เดี๋ยวมาต่อครับเรื่องของกลวิธีวิธีการต่างเพราะว่าคุณเอกพบบอกว่าตอนนี้เรื่องบัญชีม้าเนี่ยครับ
น่ากลัวมากเพราะจะใช้วัยรุ่นเยาวชนเป็นหลัก ใช้เด็กเลยนะ ใช้เด็ก ใช้เด็ก

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับมันมีคำถามตามมาอยู่คำถามหนึ่ง
หลังจากเกิดคดีตรงเนี้ยของฟลุ๊กเนี่ยนะฮะบางคนบอกเอ้า ก็ไปเอาเงินเขามานี่
จะเป็นแก๊งพนันออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เปิดบัญชีม้าอะไรก็แล้วแต่
แต่ไปเอาเงินจากบัญชีเข้ามาเขาก็เลยตามมาเอาคืนมาเล่นเอาเนี่ยนะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยแหมเดี๋ยวต้องต้องถามคุณตากับคุณเอกพบหน่อย
เอาเอาเรื่องเงินก่อนทั้งหมด ประมาณเท่าไหร่นะพี่
แสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาทอ่าซึ่งจะชัดเจนเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องต้องรอถามฟลุ๊กเขานะแต่ฟลุ๊กไปซื้อจักรยานยนต์สองคัน
ตอนนี้จักรยานยนต์ยังอยู่ใช่ไหมคุณตายังไม่ได้ขาย ยัง
ยังไม่ได้ขาย ทีแรกประกาศขายอยู่
แต่ประกาศขายยังไม่ได้ขายเกิดเรื่องก่อน
ก็พวกนั้นก็มาทำทีขอดูจักรยานยนต์นั่นแหละครับก็ตามมา

ครับซื้อทองคำบาทหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบาท
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ อยู่ครับ ครับ
จักรยานยนต์สองคันประมาณหนึ่งแสนทองคำหนึ่งบาทก็ประมาณสามหมื่น ครับ
แสนสาม ที่เหลือฟุกบอก
ไปใช้หนี้ แล้วก็ใช้ อยู่จินนั่นแหละ ไปใช้หนี้

เพราะทั้งหมดนี่ไปถอนเข้ามาได้นานไหมฮะกว่าจะเกิดเรื่อง

ตอนนี้เห็นซื้อซื้อรถก็ยังไม่ถึงอาทิตย์

คุณเอกพบบางคนก็บอกก็ไปเอาของเขามานี่
ก็มันก็มีกระบวนการคือคืออย่างนี้ครับ

พอเวลารู้ว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ

ทำเคสพวกนี้บางทีเซลล์ปล่อยเงินกู้
ไปกู้เงินมาถูกเซลล์มากระทืบมาอุ้ม

อันนั้นคือท่านต้องคิดในมุมของท่านบ้าง
สมมุติว่าอย่างเช่นท่านไปผ่อนรถผ่อนบ้าน

ถ้ารู้สึกว่าฟุกยักยอกเงินของคุณใช่ไหม
เจ้าของบ่อนก็ยังต้องไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับคนไปป้นบ่อนเขา
อันนี้มาอุ้มเข้าไปแล้วไปกระทืบไปจับกรอกยาแล้ว
โยนทิ้งข้างถนน ไม่อันนี้มันป่าเถื่อนครับ
อันนี้พฤติกรรมเหมือนกฎหมายไม่มีในประเทศไทย
ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไปเอาเงินเข้ามาก็ต้องถูกโดนแบบนี้เนี่ย
แสดงว่าท่านนิยมชมชอบการใช้กำลังใช่ไหม
นิยมชมชอบการที่คนมีกำลังมากกว่าไปรังแก่คนมีกำลังน้อยกว่าอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ถูกต้องทำผิดก็ว่าไปตามผิดครับแต่ไม่ใช่ไปทำอย่างนั้น
เห็นตาบอกว่า หลานชายบอกก่อนจะสลบสไลไปเลยแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย ครับ
บอกอะไรจะโดนอะไรชำแหละอะไรนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวกูหิ้วมึงไปชำแหละที่เขมรเลยนะ
เดี๋ยวกูหิ้วมึงไปชำแหละที่เขมรเลย ตอนที่อยู่บนรถฟอร์จูเนอร์สีดำ
คงก่อนที่จะวางยาแหละ ก่อนที่จะให้กินเหล้าผสมยา
ก็คือคงจะช่วงนี้ละมั้งก็จี้ออกไปจากร้านแล้วก็ไปไอ้
ครับบอกเดี๋ยวจะเอาขู่ไว้ขู่ก่อนแล้วก็ทุบเอาปืนตีหัว ตบท้ายทอย อ่า
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะเอาไปชำแหละที่เขมรโอ้โห มันพวกนี้ทำจริงนะครับ
ทำจริงใช่ไหม ไม่ได้ขู่ใช่ไหมทำ ผมผมถึงได้ได้
ขู่เขาทำจริงครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
น้องๆหรือว่าใครก็ตามที่เปิดบัญชีม้าแล้วคิดจะทำแบบนี้นะครับ อ่า
ผมเตือนไว้เลยนะ คนพวกนี้คือฆ่าได้อย่างไม่ได้
เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะมันเป็นการไปหยามเขา อืม
วันนี้ผมไม่ได้บอกว่าน้องฟลุ๊กถูกนะไม่ใช่นะครับ
ฟุกก็ผิด แต่ฝั่งเว็บพนันผิดมากกว่าที่ไปทำอย่างนี้
ถูกไหมครับ ฟุกก็ผิดวันนี้ยังต้องบอกคุณตาว่าเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บ
ทรัพย์สินอะไรที่ไม่ใช่ของเราอะ เอาคืนเข้าไป มันจะได้สร้าง ครับ
สร้างพฤติกรรมที่มันดีกว่านี้ไม่ใช่รู้สึกว่าเอ้ย
เอามาแล้วก็คือเอามาเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องคืนเขาไป
แต่ดำเนินคดีก็ต้องถูกดำเนินคดีไปใครผิดอะไรก็ต้องว่าไปตามผิด
คืนเข้าไปก็คือจักรยานยนต์สองคันซื้อ มาแล้วอะ ใช่ครับก็ให้เจ้าของเว็บพนันเข้ามา
แสดงตนว่าเขาคือเจ้าของเว็บพนันก็คืนเข้าไป ทองคำหนึ่งบาท
ถูกต้อง แล้วแล้วเราจะเอาผิดกับเขาได้ไหม อ่า เอาผิดได้ครับ
ส่วนที่เขามาซ้อมมาอุ้มไปอะไรต่างก็ต้องดำเนินคดีไปส่วนตรงนี้
อันนี้เป็นคดีอยู่แล้วออกหมายจับด้วย ใช่ครับ
คือถ้าฟังจากคุณเอกพบเนี่ยถ้าเอาในแง่คดีแบบในแง่กฎหมายเลยนะในแง่
กฎหมายเลยนะไอ้เรื่องที่ฟลุ๊กถูกทำร้ายร่างกายถูก ฉุดตัวไปอุ้มตัวไปไปซ้อมไปกระทืบกรอกยาอันเนี้ย
พวกนั้นเนี่ยผิดแน่นอน ในส่วนของฟลุ๊กถ้าเอาในแง่กฎหมายเลยนะ ผิดแน่นอน
เงินสามแสนกว่าบาทที่เอาออกมาเนี่ยจากบัญชีเนี่ยครับ
ความจริงแล้วมันเป็นมันไม่ได้ผิดนะ ฟุ๊กยังไม่มีความผิดนะวันนี้ครับ
เพราะมันคือชื่อบัญชีเขา บัญชีของเขาเขาถอนเงินจากบัญชีของเขาออกมา
เพราะฉะนั้นความผิดมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีผู้เสียหายที่มายืนยันว่า
เอาบัญชีฟุกมาใช้นะครับแล้วก็เขาคือเจ้าของเงินที่แท้จริง
เขาต้องมาแสดงตนว่าเนี่ยมันคือเงินของเขาได้จากการที่ผู้เล่นการพนันโอนมา
เพราะเสียพนัน มันบัญชีที่เขาต้องเบิกถอนออกมา อืม
เขาต้องมาแสดงตนตรงนี้อันนี้เราว่ากันตามกฎหมายก่อนนะครับ
แต่พวกเนี้ยก็แน่นอนก็เว็บพนันออนไลน์มันผิดกฎหมายอะ ใช่ครับ
มันก็ใช้บัญชีของมันไม่มีบัญชีบริษัทมันใช้บัญชีของตัวเองไม่ได้ ครับ
เลยไปหาคนอื่นมา ที่เรียกบัญชีม้า ครับ ครับ
ก็คือหนึ่งในนั้นคือฟลุ๊ก เอาเงินเข้าออกผ่านบัญชีฟลุ๊ก ครับ ใช่
ซึ่งฟลุ๊กเอาเงินออกมาใช้เนี่ยก็คือบัญชีของตัวเองนั่นแหละ ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจมืด พอแหมเรียกง่ายก็คือ ถูก
พอถูกเอาเงินจากบัญชีไปคือมองว่าตัวเองอะถูกหักหลัง
หักหลังถูกถูกหักหน้า มันกล้ามากไอ้เด็กคนนี้มัน
ห้าวแล้วมันกล้าเหลือเกินเหรอ พาพวกมาเลย แล้วก็อุ้มเขาไปทำร้ายเลย ครับ
ครับ คือมันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงนะครับแล้วก็กลางวันกลางวันแสกๆอะ
เราเราอย่าไปนิยมชมชอบการใช้ความรุนแรงนะครับ ฟุกผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
อืม นะครับเราอย่าไปมองว่าเฮ้ยมึงก็สมควรแล้วนี่
ไปเอาเงินเข้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีความนิยมอย่างนั้นเนี่ย
ความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นไปไปทั่วเราต้องยุติเรื่องนี้แล้วก็ต้องเอาผิดคนที่กระทำนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ได้คุยกับท่านธนกิจนะครับ

บอกท่านธนกิจว่ารบกวนท่านเนี่ยให้ปปง.
ไปสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดของเว็บพนันนี้ให้ที ครับ
คือพฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ยท่านไม่ได้เกรงกลัวใครเลย
คนนั้นคนนี้ถึงได้กระทำแบบนี้
คือไม่มีหรอกครับพี่ภาคภูมิผมเรียนเลย
คนตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีใครกระทำแบบนี้ได้หรอก
นอกจากว่ากูรู้สึกว่ากูเนี่ยมันแน่
กูนี่มันมีคนคุ้มครอง

ไม่กล้าหรอกนี่เขารู้สึกว่าเขายิ่งใหญ่เพราะนั้นเนี่ย
ปปงต้องเข้ามาตรวจเส้นทางการเงิน

ที่ ที่เข้า บัญชีของฟลุกเนี่ยนะ ใครโอนมา บ้างเข้า ออก กดตรงไหนอะไรยังไง ไปไล่เลยบัญชีของฟลุกเนี่ยครับ ใครเป็น คนกดเงินใช่ใครเป็นคนโอนมานะจะหยอดตู้อะไรก็ว่าใครเป็นคนกดเงินคนกดเงินสำคัญ ไปเอาคนกดเงินมา ท่านกดเงินแล้วเอาเงินไปให้ใครก็ สาว อืม ครับ อืม
ให้หมดมันก็ได้ตัวหมดแล้วครับกระบวนการพวกนี้ ปล่อยไว้ก็เดี๋ยวไปทำกับเคสอื่นอีก
เห็นบอกเดี๋ยวนี้พวกนี้ใช้แต่เด็กเหรอ ใช่ครับปัจจุบัน
ไปจ้างผู้ใหญ่แล้วเดือนครั้งละห้าร้อยเดือนละ
ใช่ครับทางข้อมูลของเพจสายใหม่ต้องรอดที่ได้มาปัจจุบันนี้ครับ
กลุ่มคนที่ใช้บัญชีม้าเนี่ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมใช้เด็ก ใช้เด็ก
สมมุติว่าเขามีเครือข่ายหนึ่งคนที่เด็กอยู่ในกลุ่มโรงเรียนปวช.
อย่างเงี้ยครับมัธยมเนี่ย เด็กอายุที่เปิดสมุดบัญชีได้แล้ว
ผมใช่ครับพอไปเปิดเสร็จปุ๊บก็ให้ไปชักชวนเพื่อนมา
หรือถูกดำเนินคดีอะไรเนี่ยเด็กก็จะโดนข้อหาที่เบา
ปากกับภาคภูมิเนี่ยนะครับ แล้วไปบอกคุณพ่อคุณแม่ซะว่าเออคุณพ่อคุณแม่ต้องไปบอกลูกหลาน ว่าอย่าได้กระทำ ถูกต้องท่านต้องถูกดำเนินคดีหนึ่ง ห้าร้อยบาทไม่คุ้มหรอก
อย่างวันนี้มีคนแจ้งมาบอกว่าเนี่ยลูกเนี่ยอายุสิบเจ็ดปี มีหมายมาสี่โรงพักอะ ครับ อุ้ย
ต้องไปขึ้นศาลทุกที่ต้อง เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับเปิดบัญชีม้า เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เหรอ
โอ้ยตายตายตายตาย แล้วแล้วเวลาเอาไปโกงเขาเนี่ยครับ
ยะลามีหมายเรียกมาเชียงใหม่มีหมายเรียกมาศรีสะเกษมีหมายเรียกมา
คุณต้องพาลูกคุณไปทุกที่ไปรับทราบข้อเก่าหา
ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว ไม่ต้องทำมาหากินครับ
คุณตา ครับน้องฟลุ๊ก เห็นคุณหมอบอกอีกไม่กี่วันอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้
ครับ แล้วจะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วจะจะมีความสุขกันไหมหรือมันจะกังวลไหมเนี่ย
มันจะอยู่กันยังไงเนี่ย ก็แน่นอนครับความกังวลมีอยู่แล้วครับ ครับ
เพราะว่าไม่รู้จะเขาจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหม ผมอยู่กับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่คือ
คือพวกนั้นใช่ไหมคือพวกนั้นอะเออกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขามาแล้ว
ใครจะดูแลผมอะถ้าเกิดเขามาอุ้มผมไปอีกคนจะทำไง นะครับสาม สามคนตายาย อยู่กันกี่คนสามคนตายาย
ทำยังไงจะทำยังไงเนี่ย ก็เรื่องนี้ได้คุยกับกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับครับ
เดี๋ยวคุณตาต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยานเขามีกระบวนการอยู่นะครับ
ยังไงเสียคุณตาก็ต้องต้องอยู่บ้านได้ นะครับ ต้องอยู่คือคือเราต้องเอาอยู่บ้านครับ อืม
ถ้าบ้านเราอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องแล้วกระบวนการยุติธรรมเราต้องอยู่บ้านให้ได้นะครับ
ที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องไปดูแลคุณตาส่วนคดีก็ว่าไปนะครับ
ส่วนน้องฟุ๊กถ้าเกิดว่าเจ้าของเว็บพนันเขาประสงค์จะแจ้งความ
เขาก็ต้องเดินทางมาแจ้งความก็ถึงจะเอาผิดน้องฟุ๊กตรงนี้ได้นะครับ
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าฟังจากคุณเอกพบแนะนำนะ
ก็ต้องบอกสื่อไปทางทางไอ้พวกนั้นเลยว่า มอเตอร์ไซค์สองคันครับคุณอยากเอาคืนมาเอาไป
ก็มาเอาไปก็มาแจ้งความว่าแสดงตนว่าคุณเป็นเจ้าของเงินตรงนี้คุณก็ขอรับคืนไป
มันก็มีขั้นตอนอยู่แล้ว ทองคำหนึ่งเส้นคุณอยากมาเอาคืนมาเอาไป ใช่
แต่เงินที่ใช้หนี้ไปแล้ว ไม่รู้จะเคลียร์ไง จะเคลียร์ไง
ผมก็คิดไม่ออกผมก็ ยังครับก็ต้องอาศัยพี่เอกสายไหมนี่แหละ ยังคิดไม่ออก
คือคือผมไม่อยากให้แบบคือพอฟุ๊กออกมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์คิด
คือผมในในความรู้สึกผมนะผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันผ่านไปโดยการ
อ้าฟุกเจ็บแล้วฟุกเอามอเตอร์ไซค์เก็บไว้ใช้
มันจะเกิดการพฤติกรรมเรียนแบบได้อืมเดี๋ยวเกิดไปเปิดบัญชี
แล้วก็ไปไปเอาเงินเข้ามาแบบนี้หรือไม่ต้องเรื่องบัญชีหรอกครับ
เป็นเรื่องใดก็ตามแต่เนี่ยเราไม่ควรไปเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองมา
ไม่ควรไปเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองมานะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่ของเรา
เราก็ต้องคืนเขาไปซะส่วนใครที่ทำผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีไปเท่านั้นเอง
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะฮะเพราะว่าคุณเอกพบบอกว่า
ฟลุ๊กนี่โชคดีที่ไม่ตายนะ คนที่ทำแบบนี้ก็คือไปไปเอาเงินจากบัญชีตัวเอง ใช่ครับ
ไปเปิดบัญชีม้าให้เขาแล้วก็ไปหักเขาตอนหลังอะ ตายมาหลายคนแล้วนะฮะ ใช่
หาไม่เจอก็เยอะครับ นี่ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ฟังอยู่เนี่ย
เกิดขึ้นกับชีวิตของครอบครัวเราเลยกับหลานชายเราเลย
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่เขาดูอยู่หน่อยไหมฮะ
ก็ ขอฝากไปยังเยาวชนนะครับ หรือผู้ปกครอง
ให้ช่วยดูแลเด็กเยาวชนอย่าให้ ตกไปเป็นเหยื่อของ กลุ่มมิจฉาชีพ ครับ
ที่จะใช้ หลอกลวง ล่อลวง
เด็กเยาวชนไป ขึ้นบัญชีเปิดบัญชีอะไรให้เขาเนี่ยครับ
ยังเอาเงินห้าร้อยบาทมาหลอกล่อเนี่ยครับ ซึ่งเด็กเยาว
ชนอ่ามันก็คือเด็กอะนะครับเห็นเงินห้าร้อยก็อยากได้
แล้วมิฉะนั้นก็ต้อง พึงระวังนะครับเตือน พ่อแม่ผู้
ปกครองหรือเด็กเยาวชนทั้งหลาย ดูเคสนี้เป็นตัวอย่าง
นะครับอย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
หาหลานเนี่ยมีอะไรจะอยากจะบอกอะไรหลานไหมเนี่ยเดี๋ยว
จะไปหากันเนี่ย ตั้งใจจะบอกอะไรหลานชายไหมได้ข่าว
เดี๋ยวจะไปหาหลานชาย ก็ตั้งใจว่าถ้าหากออกมาแล้วเนี่ยก็
คือให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับเชื่อฟัง ผู้ใหญ่ ตา
ยายหรือพ่อแม่หรือใครที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาแนะนำใน
ทางที่ดีนะครับก็ให้เป็นคนที่ดีแล้วก็คบเพื่อนก็คบ
เพื่อนที่ดีๆนะครับ อืมหมดเวลาจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสอง
ท่านจริงนะครับวันนี้ได้ข้อมูลแล้วก็ได้อุทาหรณ์
ชีวิตกันเยอะเลยขอบคุณครับ หมดเวลาของเปิดปากกับภาค ครับ
ภูมิวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับพบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
นะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง